มาต่อกันที่น้าคนนี้กันหน่อยดีกว่าจ้ะ

มีครั้งไหนที่คาราบาลขึ้นร้องเพลง

ลงจากเวทีก่อน น้าแอดร้องไม่ไหวคุณผู้ชมนี่
ค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยดีกว่าเกิด
เป็นงานคอนเสิร์ตฉลองบวชนาคอำเภอด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรี
เจ้าของคลิปเนี่ยเขียนแคปชั่นว่าน้าแอดไม่ไหวแล้วจริงนะคะ
ในคลิปเนี่ยเห็นเลยว่าระหว่างที่น้าแอดกำลังร้องเพลงไอ้บัวลอยนะคะ
อาการไม่ค่อยสู้ดีนะปกติน้าแอดแกเต็มที่กับทุกเวทีอยู่แล้ว
จนกระทั่งต้องมีทีมกาดมาฮิ้วปีกน้าแอดลงไปด้านล่างของเวทีค่ะ
คือร้องยังไม่ทันจบเพลงเนี่ยคุณผู้ชมดูสิน้าแอดคือเสื้อขาวนะ
ทันทีที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตโอ้โหเป็นห่วงน้าแอดจริง
เพราะว่าน้าแอดแกก็อายุเยอะแล้วเนาะเราเองก็เป็นห่วง
ฝืนร้องอยู่หลายเพลงเพราะอะไรแฟน
มารอโอ้โหน้าแอดน้ำใจสุดยอดจริงจนกระทั่งน้าไม่ไหวอะขอขอ
ต้องเบรกต้องลงแล้วนะฮะขณะเดียวกันที่พี่เล็กคาราบาล
ก็โพสต์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าเห็นสีหน้าของน้าแอดแล้วก็เป็นห่วงจริง
เพราะว่าหน้าน้าแอดซีดมากเลยแต่น้าแอดเองก็พยายามจะขึ้นมาบนเวที
มาตะโกนร้องบัวลอยคือเพลงนี้มันต้องใช้พลัง
ว่าไม่ไหวพี่เล็กก็เลยมาแซวว่าครั้งนี้อาจจะเป็นบัวลอยที่แปลงหู
สักหน่อยนะแต่ถึงจะป่วยขนาดนี้น้าแอดก็นั่งอยู่จนเพลงบัวลอยจบลงครับ
พี่น้องนะคะอาจจะร้องไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แล้วก็ไม่ต้องรอให้แฟนเพลงเป็นห่วงนาน
คุณผู้ชมหลายคนอยากรู้ว่าน้าแอดเป็นอะไรอะเพจคาราบาล Official โพสต์คลิปน้าแอด
หน้าตาสดใสแล้วนะแล้วก็ชี้แจงว่าไม่ต้องตกใจไม่ได้เป็นโรคร้ายอะไร
ป่วยอาหารเป็นพิษปวดท้องปวดบิดพอดีคุณผู้ชมเอ้ยนะคะ
ไปขึ้นคอนเสิร์ตต่อและที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงน้าแอดกันหน่อยจ้า
สวัสดีครับพี่น้องชาวสว่างแดนดินเมื่อคืนนี้ผมอาหารเป็นพิษนะครับ

เพราะอะไรมองจากล่างจากบนเวทีแล้วมองมา
เอฟซีรอกันเพียบเลยจะไม่ร้องก็ไม่ได้